คือชาวบ้านเขาเห็นนะนักเรียนเขาชอบขี่รถจักรยานยนต์เส้นทางนี้
แล้วก็ยกล้อโชว์คราวนี้ยกล้อจนเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องอะไรให้คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะฮะ
แม้ว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ชุมชน
มีทั้งคนมีทั้งรถเนี่ยรถก็วิ่งกับพลุกพ่าน

สองข้างทางก็มีรถจอดอยู่นะครับ

ชอบโชว์ยกล้อแล้วก็เกิดเป็นเรื่องอย่างที่เห็นนะ
เพราะว่าโอ้โหยกล้อเสร็จทีนี้ก็ตกจากรถจักรยานยนต์ทั้งคู่แล้วครับ
ชาวบ้านให้ข้อมูลแบบนี้ครับบอกว่าบริเวณนี้อยู่ใกล้โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดเพชรบูรณ์นี่แหละฮะหลังเลิกเรียน

เบิ้ลเครื่องยกล้อโชว์อยู่เป็นประจำนะฮะอยู่บ่อยแบบนี้

นี่คุณผู้ชมฮะโพสต์ออกมาบอกว่า
ถ้าลูกแม่ยกล้อโชว์แบบนี้นะ
บอกเลยแม่เนี่ยกระอะไรคุณกระทืบลูกซ้ำเลย
ยิ่งทุกวันซิ่งทุกวันทำกันเพื่อเพื่ออะไรนะฮะ
แล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะเลย
บอกว่าถนนก็มีอยู่แค่นั้นยังจะพยายามซิ่งอีกเนอะ
ยกยังไงให้สาวกรี๊ดก็ยกแบบนี้ไง
สาวก็กรี๊ดเพราะว่าคุณเจ็บตัว
ที่สาวกรี๊ดสาวเขาตกใจ
สาวเขาไม่ได้บอกว่าเท่นะสาวกรี๊ดเพราะว่าตกใจ
บางคนคอมเมนต์บอกว่าอายสิลูก
ลุกให้ไวเลยและอย่าทำอีกต่อไปนะ
ค่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเจ็บไม่เท่าอายนะ